กลับมาดูปฏิบัติการในบ้านเรานะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรประการ
ทั้ง สิบสาม จุดมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งนำโดยพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามน

ก็ปรากฏว่ามีการเข้าค้นบ้านพักของนายวรชัยเหมะ
ซึ่งเป็นอดีตสอสอของพักเพื่อไทย
รวมถึงบ้านของนายประชาประสบดี
ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกำลังตำรวจและทหารจากกองพลฐานราบที่สองรักษาพระองค์
นำกำลังเข้าตรวจค้น สิบสาม จุดเป้าหมายภายใต้ยุทธการ
ปากน้ำปลอดภัยขจัดภัยผู้มีอิทธิพล
ในพื้นที่อำเภอพระประแดงอำเภอเมืองสมุทรเจดี
บางพลีลางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาด้วย
โดยการเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สิบ
ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งพบว่าเป็นบ้านของนายประชาประสบดี
อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรภักดิ์เพื่อไทยจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เป็นอดีตแก่นำกลุ่มนปชนะครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวราเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในวันนี้
เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
เร่งให้ปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล สิบหก มูลฐานความผิด
พร้อมยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แม้จะมีบ้านของอดีตนักการเมืองก็ตามนะครับ
จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนสั้นและลูกซองนะฮะ
พร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง
และก็เครื่องวิทยุสื่อสารของราชการ
เรื่องต้นนั้นตำรวจแจ้งข้อหามีใช้เครื่องวิทยุคมนาคม

ซึ่งนายประชาประสบดีให้ข้อมูลว่า
วิทยุดังกล่าวนั้นมีการขอใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
เมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่จากการตรวจสอบพบว่ามีการใช้คลื่นความถี่ของราชการ

ก็ทั้งหมดเบื้องต้นมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งตำรวจจะนำปืนไปตรวจสอบหาประวัติอาชญากรรมต่อไปครับ
อกจากนี้ทางทหารและตำรวจยังได้นำกำลังเข้าตรวจค้น
บ้านเลขที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าทับสามสี่ศูนย์ หมู่บ้านเลอนิโอ
ถนนศรีนครินตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นบ้านของนายวรชัยเหมะอดีตสสพักเพื่อไทย

โดยเตรียมนำของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบโดยละเอียด
แล้วก็นำไปแถลงที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการต่อไป
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยรองพบตรบอกว่าขอให้รอฟังการแถลงต่อด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้
ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ